หลังจากถูกโลกโซเชียลได้ตามกระหน่ำแฉพฤติกรรม
เกี่ยวกับการโกหกหลอกลวงตั้งแต่ชั้นมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัย
ล่าสุดนายบอยสกลก็ยังไม่ออกมาปรากฏตัว
เพื่อชี้แจงเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ไปคุยกับพ่อของบอยสกลนะครับ
ซึ่งพ่อบอกว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้วอนสังคมขอให้ให้โอกาสลูกชายในการตั้งหลักนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้หนีแค่ขอเวลาทำใจ
ขณะเดียวกันมีเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยของนายบอยสกล
ในบอยสกลเป็นประธานรุ่นแล้วก็เชิดเงินของเพื่อนไป
ได้ออกมาแฉถึงพฤติกรรมด้วยนะครับ
จากรายงานครับ ยอดเงินเนี่ยมันเหลือแค่นี้ตัวหนูเองก็ตกใจที่อ้าวทำไมมันถึงเหลือแค่นี้

ก็คือ เราก็เลยคุยกันแล้วทีนี้ตอนนั้นบอยเขาได้
โอนตำแหน่งประธานให้คนอื่นแล้ว
ก็เลยคุยกันแล้วก็ได้ทราบว่า
มียอดเงินที่สโมยืมเงินของรุ่นที่หนึ่งรุ่นยี่สิบสองไปปีหนึ่งไป
ก็เลยจัดประชุมกันทั้งฝ่ายสโมทั้งฝ่ายของรุ่น ยี่สิบสอง
ประชุมกันทั้งหมดแล้วบอยเขาก็ขอหลักฐานทุกอย่าง
เพื่อไปคุยกับทนาย พวกหนูก็ส่งหลักฐานทุกอย่างให้บอยไป
แล้วปรากฏว่าในวันที่เขาเรียกประชุมกันทุกฝ่าย
บอยขาดการติดต่อแล้วก็ไม่มาตามที่นัดกันไว้
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนแบบไหน
แต่ว่าก็เท่าที่คุยกันก็รู้สึกเหมือนเขาเป็นคนรวย
เป็นคนใช้ชีวิตแบบติดหรูอยู่แล้วอะค่ะ

แล้วที่เคยเจอกันข้างนอกอะค่ะ
ตอนที่เขาได้เป็นประธานรุ่นแล้วก็มีการเลี้ยงข้าวเพื่อน
แบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยมากค่ะ
แล้วก็ได้ยินว่าเขาจะออกรถใหม่ด้วย

คำยืนยันจากอดีตเพื่อนร่วมรุ่นวิศวกรรมศาสตร์
รุ่นที่ ยี่สิบสอง อีกคนหนึ่งที่มหาวิทยาลัยบูรพา
หลังเคยทำหน้าที่เหรันยิกดูแลบัญชีเงินของรุ่น
เมื่อครั้งนายบอยสกลดำรงตำแหน่งเป็นประธานรุ่น
ซึ่งในครั้งแรกมีการเรียกเก็บเงินจากเพื่อนนักศึกษา
คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ได้เงินรวมกันทั้งสิ้นประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท
จากนั้นเธอได้มอบอำนาจในการเบิกเงินให้กับเพื่อนที่เป็นเหรันยิกอีกคน
ด้วยความชะล่าใจและไว้ใจในบอยเหรัญยิกคนนี้
จึงไม่ได้ออกเอกสารในการเบิกจ่ายไว้เป็นหลักฐาน
จนกระทั่งตรวจสอบบัญชีเงินฝากพบว่า

จึงได้เรียกเพื่อนที่เป็นคณะกรรมการทำงานรุ่น ยี่สิบ

ประธานสโมสรนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์
หยิบยืมไปใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนบาท
และเมื่อไปติดตามเงินกับประธานสโมสรนิสิต

เงินถูกคืนมาแล้วแล้วยอดเงินไปไหน
ทำไมเงินถึงไม่เข้าบัญชีที่เป็นของรุ่น
ในขณะนั้นแม้แต่บาทเดียว

นายบอยสกลได้เขาหายตัวเข้ากลีบเมฆ

และแน่นอนว่าในบอยคือคนที่น่าสงสัยมากที่สุด

ผู้เป็นพ่อบอกว่าเพิ่งทราบข่าว
เมื่อเช้าวานนี้แต่ไม่ทราบรายละเอียด

ซึ่งหัวอกคนเป็นพ่อยอมรับว่าเสียใจอยู่แล้ว
ตอนนี้รอลูกชายติดต่อกลับมา

ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง

ให้เวลาเขาหน่อยเออแค่นั้นแหละ

อะไรได้ เออแค่นั้นแหละ

ส่วนสาเหตุที่ทำไปอาจเพราะกลัวทางบ้าน

เรียนมหาวิทยาลัยบุรพาไม่จบ
จึงต้องสร้างเรื่องหลอกว่าเรียนจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

โดยเฉพาะคุณย่าที่ทุ่มเทส่งเงิน

กรณีของนายบอยสกลยังเป็นที่น่าติดตาม
เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาหายตัวไปไหน

พฤติกรรมของเขาอย่างต่อเนื่อง
เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องการคำตอบและรอว่าในบอยสกล
พร้อมที่จะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้เมื่อไหร่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน